คุณผู้ชมคะตำรวจไปรวบตัวผู้ต้องหาค่ะ
ที่ไปก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงชาวสปปลาว
เป็นระยะเวลากว่าแปดชั่วโมงแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอจนสลบนะคะ
แต่ว่าทางผู้ต้องหาบอกว่าผู้เสียหายเคยเป็นแฟนกับเขา
แล้วก็ที่อยู่ด้วยกันในโรงแรมนานหลายชั่วโมงเนี่ย
เป็นลักษณะของการง้อขอคืนดีอะค่ะ พี่โชคชัย ไหมครับมาคุยมาคุยกันก่อนครับ อ่ามา แสดงเลย พ่อใช่ไหม มาพ่อมา ดู มาดูด้วยใช่ มามา มาดูมาดู ด้วยกันครับ เดี๋ยวครับก็คือพี่โชคชัยโดน หมายจับ ใช่ครับโดนข้อหาว่าการทำผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นนั้นอยู่ในสภาวะที่มันขัดขืนได้ทำลายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตราย หมายจับเหรอเนี่ย
จิตใจ และหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น หรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
ก่อนอื่นก็คือจากที่ผมแจ้งสิทธิ์ไปเมื่อกี้

ว่าตามข้อหาพี่เนาะครับเข้าใจนะครับ

ผู้ต้องหาคนนี้คือ นาย โชคชั ย พ่อใช่ ไหม อ่า
หรือชัยลานกระบืออายุ๓๐
โดยมีหมายจับนะคะหมายจับสารอาญาธนบุรี

ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

หรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากอิสรภาพในร่างกาย
ไปแจ้งความกับตำรวจสนเพชรเกษม
ว่าถูกนายโชคชัยอดีตแฟนนุ่ม
กระทำชำราวเมื่อสามตุลาคม
ตำรวจรวบรวมหลักฐานและออกหมายจับในที่สุด

หลังจับตัวในโชคชัยนายโชคชัยปฏิเสธ
นายโชคชัยบอกว่า ยี่สิบหก สิงหาคม
เขาเลิกรากับผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายคนนี้

หึงห่วงก็จะคุยโทรศัพท์แล้วก็ทะเลาะกันอยู่บ่อย
ครั้งสุดท้ายนัดฝ่ายหญิงคือโทรนัดอะนะคะ

ให้มาเจอแล้วอยากจะมีความสัมพันธ์
เพื่อทิ้งทวนก่อนจะเลิกกันจริง
ผู้ต้องหาอ้างว่าฝ่ายหญิงยินยอม
ก็เลยนัดเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
แต่ระหว่างที่อยู่ด้วยกันเขาพยายามง้อฝ่ายหญิง
แล้วก็มีความสัมพันธ์กัน
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงสองทุ่ม
แต่ฝ่ายหญิงไปอาเจียนในห้องน้ำ

นำเศษแก้วมาปาดข้อมือตัวเอง

แล้วเหมือนกับว่าเขาก็พยายามที่จะตบผู้หญิงด้วยว่า

อย่าเอาแก้วไปกรีดแขนอะไรแบบนี้
ตบหน้าผู้หญิงไปสามครั้งผู้หญิงก็เลยสลบ อืม ผู้ต้องหาอ้างว่าพอฝ่ายหญิงสลบก็อุ้มฝ่ายหญิงไปนอนบนเตียงพอฝ่ายหญิงฟื้น ตบจนสลบเลย
ขึ้นมาก็พยายามจะง้อพยายามจะรั้ง

แต่หลังจากวันนั้นก็ติดต่อกันไม่ได้อีกเลย

ตำรวจเลยบอกว่างั้นก็ต้องควบคุมตัว

นเพชรเกษมสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

ติค่ะนักข่าวของเราลงพื้นที่

โชคชัยพ่อของผู้ต้องหา
นะคะเขาบอกว่า

ก่อนด้วยซ้ำไปหาถึงคอนโด
ด้วยซ้ำมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง

ทั้งคู่เคยเปิดโรงแรมนอนด้วยกัน

แต่ว่าเหมือนกับผู้หญิงมีปัญหาเรื่องเงิน

เดือนหนึ่งได้ละยี่สิบหกสิงหาคม

แล้วผู้หญิงมาหาเพื่อที่จะมีความสัมพันธ์กัน

แอบเอาแก้วปลาลงพื้น

ข่มขืนจะไปประกันตัวลูกชายมาสู้คดี

เหมือนกับว่าฝ่ายหญิงต้องการเงินจากลูกชายหรือเปล่า
อันนี้พ่อของผู้ต้องหาตั้งข้อสังเกต

ก่อนหน้านี้ก็เคยขู่ขอเงินมาแล้ว

จะไปประกันตัวมาสู้คดี
จะพาลูกไปแจ้งความกลับ

ปลดปล่อยเขาเขาเลยแจ้งความ

มีเขาบอกไหมเขาบอกเท่าไหร่

เขา

ผู้หญิงนะครับ ถ้าได้

คือทางฝั่งผู้เสียหายเขาก็
ไปอยู่บ้านโซนแถวโซนหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคะ
ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวเรื่องนี้ตำรวจบอกว่า
ก็เดี๋ยวตำรวจจะดำเนินการตามขั้นตอนก็แล้วกัน
อยากจะไปคุยกับผู้เสียหายเดี๋ยวกระทบกระเทือนจิตใจเขาด้วยนะ

เดี๋ยวรอทางฝั่งผู้เสียหายเขารักษาอาการซึมเศร้าก่อน

มันคือเรื่องของจิตใจด้วยที่กระทบกระเทือนอย่างหนักนะคะ

เรื่องของขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมาย
แต่เป็นว่าเธอยืนยันแล้วก็เธอก็ไปแจ้งความ